คุณผู้ชมคะเรื่องของโควิด สิบเก้า มีให้ตามต่อ
เพราะว่าทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าอาการ
ของคุณแสงสุรีรุ่งโรธนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ที่เมื่อวานนี้เราให้ดูภาพนี้ไป
ว่าติดโควิดสิบเก้าและเชื้อลงปอด
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอด
คนที่ไปเยี่ยมก็ต้องไปตรวจหาโควิดสิบเก้าไปด้วย
ก็ต้องกักตัวไปด้วยเพราะว่าตอนแรกไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า
แต่พอมารู้ว่าติดเนี่ยเนี่ยนะคะพี่ท็อปพี่ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ
คือตอนที่ไทยไปเยี่ยมเนี่ยรู้ว่าป่วยหนัก

ใช่ค่ะแต่พอมีผลออกมาเนี่ยก็ต้องกักตัว

แต่คุณผู้ชมคะมาดูอาการล่าสุดกันหน่อย
คนในครอบครัวบอกว่าเหมือนมีปฏิหาร
เพราะว่าคุณอาแสงสุรีอาการดีขึ้น
อ๋อเหรออาการดีขึ้นค่ะโอ้ดีจังเลย
ไทยเอกพันธ์ให้ข้อมูลค่ะ

แต่พอได้ข้อมูลว่าอาการดีขึ้นทุกคนก็ยิ้มออกเนาะ
เพราะตอนแรกคือเป็นห่วงกันมากนะคะ
คุณแอนภรรยาค่ะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลคุณอาแสงสุรีมาตลอดนะคะ
ก็บอกว่าถามคุณหมอที่ดูแลไข้

คุณอาแสงสุรีเนี่ยมีฝ้าที่ปอดด้านซ้าย
แต่คุณอารู้สึกตัวเรียกชื่อปุ๊บรับรู้ได้

คุณแอนบอกว่าจริงแล้วเคยใจหายมารอบนึงนะ
ก่อนที่คุณอาแสงสุรีจะล้มป่วยนะคะ
ก็เปิดดูข่าวช่องไทยรัฐทีวีอยู่นี่แหละ

คุณอาก็พูดขึ้นมาบอกว่าโควิดมันร้ายนะ
ดารานักร้องเนี่ยเขาติดแล้วตายไปหลายคน

เดี๋ยวเจ้านายสองคนก็คือพี่ท็อปพี่ไทย

ภรรยาตกใจบอกโอ้โหพูดแบบนี้
เหมือนพูดเป็นลางมันไม่ดีแต่เคยพูดแบบนี้เอาไว้จริง
พอพูดเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งก็ล้มป่วยอะค่ะ

สามวันเจ้าโควิดสิบเก้ามันเล่นงานลงปอดเลยอะ

ผลตรวจโควิดของคุณแอนภรรยา

แต่คุณแอนก็ต้องกักตัวเพื่อดูอาการนะคะ
ก็จะคอยโทรเช็คอาการของคุณอาแสงสุรีตลอด
หกโมงเช้ารอบนึงสิบโมงเช้าอีกรอบนึง

คุณอาแสงสุรีอาการยังโอเคอยู่
คุณแอนก็เลยบอกว่าจริงแล้วที่ผ่านมาคุณอาแข็งแรงมาก

ก่อนหน้านี้ยังไปงานร้องเพลงการกุศล

ทีนี้ซุดเลยค่ะซุดลงเรื่อย
ก็เลยอยากจะฝากขอบคุณกำลังใจ
จากแฟนไทยรัฐทีวีที่ติดตามข่าวทุกคนนะคะ
นี่ภาพของคุณอาแสงสุรีที่ไปร้องเพลง
อ่า วงการบันเทิงเสียชีวิตเยอะอะไรต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยตกใจก็เลยทักบอกว่า
ทำไมพูดแบบนั้นอย่าพูดไปอะไรอย่างนี้หรอก
ปฏิหารไหมคะว่าเอออยู่ดีก็กลับมาดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะก็ขอขอบคุณทางไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะคะ
ที่เป็นห่วงคุณอาค่ะ คุณอาต้องหายและกลับมาจับไมค์ ร้องเพลงให้แฟนเพลงได้ ฟังแน่นอนค่ะ ค่ะ ปัจจุบัน

ชมก็ส่งกำลังใจให้เยอะเลยนะคะ อืมพี่ท็อปพี่ไทยเคย

ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด๑๙
เราไปเจอที่บ้านแถวตรอกสิงโต
ใช่วันนั้นยังให้ร้องเพลงให้ฟังกันอยู่เลยค่ะ
นี่เราลูกทุ่งที่เราเป็นขวัญใจตอนเด็กรักสาวเสื้อลาย

ขอให้แข็งแรงเร็วก็กลับมาร้องเพลงเหมือนเดิมนะฮะ